นะคะนักร้องชื่อดังของวงเกาหลีใต้นั่นเองนะคะ
ตอนนี้จะบอกว่าหลายต่อหลายคนแสดงความเสียใจ
แล้วก็มีการทวิตผ่านกันต่อเนื่องอย่างเยอะมากมายเลยทีเดียว
รวมไปถึงไอดอลชาวไทยด้วย
ที่ให้ความสนใจเรื่องนี้อยู่ไม่น้อยเลย

ด้วยความที่ว่าวงชายนี่ได้บินลัดฟ้ามาเปิดโชว์เคส
คอนเสิร์ตแล้วก็แฟนมิติ้งในบ้านเรานับครั้งไม่ถ้วนค่ะ
บวกกับศิลปินไทยเองหลายต่อหลายคน
ก็โกอินเตอร์กลายเป็นศิลปินดังในเกาหลีด้วยเช่นเดียวกัน

เหล่าไอดอลเกาหลีสายเลือดไทยก็เลยพากันแสดงความเสียใจ
และแสดงความอาลัยต่อการจากไปของจงฮยอนค่ะ
ตามมาด้วยการโพสต์ภาพจอดำในอินสตราแกรมส่วนตัว
เพื่อแสดงความอาลัยแด่จงฮยอนนั่นเอง
ได้มีการโพสต์อินสตราแกรมเป็นภาพเจ้าตัว
ที่เดินทางไปร่วมงานศพของจงฮยอนค่ะ
พร้อมด้วยข้อความที่ว่าไม่มีคำใดจะกล่าว
ร่ำลาคุณทำดีที่สุดแล้วเรารักคุณ

ตอนนี้คุณคงมีความสุขแล้วหลับให้สบายนะคะ
ขณะเดียวกันที่นัททิวไผ่งาม
หรือว่านัททิวเองค่ะก็โกอินเตอร์

ที่ชื่นชอบในความสามารถของจงฮยอน
และได้โพสต์ในอินสตราแกรมไว้อาลัยนักร้องดัง
นัททิวบอกว่าเสียใจแล้วก็ตกใจมาก

เพราะว่าจงฮยอนเองเป็นนักร้องที่

แล้วก็ยอมรับว่าจงฮยอนเป็นคนหนึ่ง

ทำให้นัททิวเองอยากจะพัฒนาตัวเองให้ได้แบบเขา
ชมเสียงร้องเพอร์ฟอร์แมนต์ต่างในการ

รวมไปถึงการดูแลตัวเองให้มีรูปร่างที่ดี
เรียกง่ายว่าชอบทุกอย่างในความเป็นจงฮยอนนั่นเอง
นัททิวบอกว่าอาจจะไม่ได้เล่าให้ใครฟังมากนัก

แต่ว่ามีแค่แฟนคลับแล้วก็คนใกล้ตัวเท่านั้นที่รู้
นัททิวเองก็ได้ใช้เพลงลูซิเฟอร์ในการออดิชั่น
แล้วก็ใช้เพลงลูซิเฟอร์นี่แหละในการขึ้นคอนเสิร์ตครั้งหนึ่ง
ก็ถือว่าจงฮยอนเป็นไอดอลคนหนึ่งคนสำคัญของนัททิวไผ่งามเลยทีเดียว
อีกหนึ่งอย่างค่ะที่นัททิวได้บอกไว้ว่าคุณครูสอนร้องเพลงคนแรกที่เกาหลี
และคุณครูเองก็เคยได้พูดชื่นชมในตัวจงฮยอนให้นัททิวฟังบ่อย
ก็แน่นอนว่าทำให้นัททิวประทับใจแล้วก็อยากจะทำให้ได้แบบเขาบ้าง
เพราะฉะนั้นการสูญเสียครั้งนี้ค่ะนัททิวเองเชื่อว่าต้องมีหลายต่อหลายคน
คนใกล้ตัวแฟนรวมไปถึงคนที่ชื่นชมเห็นเขาเป็นไอดอลเห็นเขาเป็นตัวอย่าง
เช่นเดียวกับผมรู้สึกเศร้าเสียใจแต่ก็ขอให้ทุกคนนั้นเข้มแข็งนะคะ